ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่ผู้ชายคนหนึ่ง
ไล่แทงเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีจนเสียชีวิต
แล้วไปแทงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตไปอีกศพหนึ่ง

ทั้งสองศพถูกแทงยี่สิบกว่าแผลนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้ที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายสุขสรรลังสูงเนินอายุสี่สิบหกปี
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะส่วนนี้คือนายเสกสรรนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
นายเสกสรรไปไล่แทงเด็กหญิงอายุสิบสี่ปียี่สิบสามแผล
เสียชีวิตหน้าบ้านในพื้นที่ตำบลโพกลางอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาช่วงเกิดเหตุตอนนั้นตีสองนะฮะ
หลังจากนั้นอีกหกชั่วโมงต่อมา ผู้ต้องหาคือนายสุขสรรค์นะครับ
ไปก่อเหตุแทงนางสาววิพาพักมีชำนาญอายุสามสิบปี
เป็นอดีตภรรยาของตัวเองเสียชีวิตอีกศพหนึ่ง
ก่อเหตุในท้องที่ตำบลวังยายทองอำเภอเทพารักษ์
จังหวัดนครราชศรีมา วันเดียวกันแล้วฮะ
แต่ห่างกันหกชั่วโมงนะครับในคืนวันเดียวกัน
แล้วที่เกิดเหตุทั้งสองจุด อยู่ห่างกันเก้าสิบกิโลเมตร
สุดท้ายนายเสกสรรถูกจับได้นะครับขณะที่หลบหนีไป
แล้วมีขวดยาพิษเหมือนกับเตรียมที่จะกินยาพิษเพื่อฆ่าตัวตาย
หลบไปอยู่กระท่อมกลางไล่ในพื้นที่ตะบลหนองกราศ
อำเภอด่านขุนทศที่โคราชถูกจับได้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ค่ะ
ของวันที่ก่อเหตุ ที่ไปแทงภรรยานะฮะ
ในจุดแรกท่านเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้วนะครับ
ก็คือเด็กหญิงเนี่ยวิ่งหนีแล้วก็มีเพื่อนบ้านพยายาม
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ นะฮะแต่ว่าผู้ต้องหา
ที่ไปไล่แทงเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีจนเขาเสียชีวิตก็ตะโกน
ขู่คนอื่นว่าใครเข้ามาเนี่ยตายใครอยากตายเข้ามา
หลังจากที่ถูกจับกลุ่มได้นายสุขสรรค์บอกว่า
ที่ไปแทงเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ยอันนี้เขาอ้างนะฮะ
คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาผู้เสียชีวิตเขาไม่มีสิทธิ์
ที่จะมาชี้แจงอะไรได้แล้วทั้งสองศพอะนะ
ผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวอ้างว่าสำหรับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ย
ตัวเองเนี่ยไปชอบพอกับเขาอยู่แต่ระยะหลังเด็กหญิงเริ่มตีตัวออกห่าง
แล้วก่อนหน้านี้เด็กหญิงคนนี้ก็ไปแจ้งความตำรวจ
สพเมืองนครราชศรีมาว่าถูกอนาจารย์ใช่ค่ะ
นายสุขสรรค์เลยบอกว่าก็เนี่ยก็แค้นวันเกิดเหตุ
ก็ไปหาเด็กหญิงอายุสิบสี่ที่บ้านเป็นบ้านเพื่อนของเด็ก
หวังว่าจะไปฆ่าแฟนนุ่มของเด็กคนนี้
หาว่าเขามีแฟนใหม่แต่ว่าไม่เจอก็เลยคุยนะ
คุยกับเด็กหญิงคนนี้หวังจะให้กลับมาคบกันเหมือนเดิม
คุยเรื่องที่ถูกครอบครัวฝ่ายหญิงแจ้งความด้วย
แต่ว่าเด็กหญิงไม่ยอมสุดท้ายก็เลยเอามีดที่ติดตัวมาด้วย
ไล่แทงเขาเด็กหญิงคนนี้ก็วิ่งหนีไปทางฝั่งของบ้านเพื่อนบ้าน
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะตามกล้องวงจรปิด
ถูกกระหน่ำแทงไปทั้งหมดยี่สิบสามแผล เสียชีวิตนะครับ
นายสุขสรรค์ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ขี่ไปนู่นอะโหเก้าสิบกิโลเมตรอะนะจากจุดแรกมาจุดเนี้ยนะฮะ
อีกหกชั่วโมงต่อมาขี่จักรยานยนต์มาเรื่อย
ไปถึงบ้านวังยายทองอำเภอเทพารักษ์
ตั้งใจว่า จะไปปรับทุกข์ที่ก่อเหตุแทงเด็กหญิงอายุสิบสี่ตายเนี่ย
จะไปหาอดีตภรรยานะแต่ไปเจอกลางทางพอดี
เขาขี่จักรยานยนต์อยู่ก็พยายามเรียก
นายสุขสรรค์อ้างว่าอดีตภรรยาไม่ยอมคุยด้วย
ก็เลยขี่รถตามแล้วก็ถีบรถเขาจนล้ม แล้วก็มีการทะเลาะกัน
นายสุขสรรค์อ้างว่าอดีตภรรยาก็คือนางสาววิพาพักเนี่ย
แย่งมีดได้คว้ามีดของเขามาได้ เขาก็เลยต้อง หักข้อมืออดีตภรรยา
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงเข้าไป แต่แทงไปยี่สิบห้าแผล ยี่สิบห้าแผลนะฮะ
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของอดีตภรรยาขี่หลบหนีไป
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เหตุแรกนะฮะที่นายสุขสรรค์ผู้ต้องหาไปแทงเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเด็กหญิงอายุสิบสี่มานอนกับลูกสาวที่บ้าน
เนื่องจากแฟนของเด็กหญิงคนนี้ไม่อยู่ไปทำงานต่างจังหวัด
ก่อนเกิดเหตุเห็นนายสุขสรรค์ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณกำแพงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
แล้วก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ จนตีสองนะ นายสุขสรรค์ ได้มาซุ่มอยู่ที่ข้างบ้าน
แล้วอยู่ก็บุกเข้ามาในบ้านแล้วมาดึงตัวเด็กหญิงที่เสียชีวิตออกไป
ตอนนั้นเธอก็พยายามดึงเด็กหญิงคนนี้เอาไว้แต่สู้แรงของนายสุขสรรค์ไม่ไหว
นะฮะนายสุขสรรค์ ก็ฉุด ผู้ตายไปขึ้นรถจักรยานยนต์ แต่ผู้ตายไม่ยอมดิ้นดิ้นดิ้น จนเสื้อนี่หลุด
แล้วก็โดนมีดบาดด้วยเพราะว่านายสุขสรรค์เนี่ยถือมีดมานะ
ตอนแรกเนี่ยโดนมีดบาดที่มือไปก่อน แล้วก็เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะ
แล้วเด็กหญิงคนนี้ก็วิ่งไป ทางฝั่งของบ้านที่อยู่ใกล้กัน ไปขอความช่วยเหลือ
แต่จังหวะนี้โอ้โหคือแม่ของเพื่อนของน้องบอกว่าน้องโชคร้ายก็คือ
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับคือน้องสะดุดล้ม
พอน้องสะดุดล้มปุ๊บนายสุขสรรค์วิ่งมาตามทันไง แล้วกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาพยายามเข้ามาช่วยกันตะโกนร้องตะโกนห้าม
นะ นายสุขสรรค์ก็ขู่ออกมาเข้ามาตายแต่ทุกคนก็พยายามแล้วปลาสิ่งของใส่
ช่วยกันกระโดดถีบแต่ก็สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ ค่ะ
ได้ยินเสียงลูกสาวบอกแม่ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องคือยายเขาอยู่อยู่แล้ว
ยายเขาเปิดประตูมาเขาผลัก ผลักยายเข้าไป พอผลักยายเข้าไปอะ
เขาก็ไปถีบประตูห้องลูกสาวเพื่อที่จะไปดึงผู้ตายออกมา
ก็พอดึงก็ลากกันออกไปตรงข้างนอก ก็ฉุดกระชากลากกันจนเสื้อหลุด
ก็บอกว่าเอาปล่อยปล่อยมันจะไปทำมันทำไมจะเอามันไปไหน
จังหวะนั้นน้องก็หลุดได้แล้วน้องก็วิ่งไปทางบ้านป้า
แล้วไปล้มเราเห็นเลือดแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราตกใจแล้ว
เออเราก็ได้แค่เห็นถังเราก็เลยเอาปลาใส่
พอปลาใส่มาบอกว่าไหนใครอยากตายเข้ามาเข้ามาเราก็เลยวิ่งหนีหลบไป
ล่าสุดนะคะทางครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสี่
ได้รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสารทองในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่นารินสินปรูอายุสามสิบเอ็ด
คุณแม่บอกว่าลูกสาวเพิ่งรู้จักกับนายสุขสรรค์นายสุขสรรค์เป็นลุงของเพื่อน
ครับ แต่ระยะหลังก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่านายสุขสรรค์ มาแอบชอบลูกแม่แน่
เพราะว่าซื้อของมาฝากมาตีสนิทกับครอบครัวแล้วก็มาคุยกับยายบ่อย
ยายถามเลยนะว่าชอบนายสุขสรรค์เหรออืม
หลานสาวบอกไม่ชอบนายสุขสรรค์แก่แล้วหลานก็มีแฟนอยู่แล้ว
ทางครอบครัวก็เลยพยายามบอกน้องว่าเอออยู่ห่างจากนายสุขสรรค์หน่อย
นายสุขสรรค์อายุสี่สิบหกแล้วนะคะน้องอายุแค่สิบสี่
สัปดาห์หนึ่งก่อนเกิดเหตุค่ะนายสุขสรรค์ล่อลวงน้องไป
พยายามจะข่มขืนน้องด้วยอะทำทีว่าเออเดี๋ยวจะพาไปทำธุระนะ
แล้วก็ให้เพื่อนน้องไปด้วยอีกคนนึงก็ได้
แต่พอขี่รถจักรยานยนต์ไปกลางทางนายสุขสรรค์บอกว่า
ขอคุยกับน้องแค่ลำพังก็แล้วกันพาน้องเข้าป่าไปเฉยเลย
พยายามจะข่มขืนแต่เพื่อนของน้องที่ไปด้วยก็เอกใจ
ก็เลยตามเข้าไปดูเลยช่วยเอาไว้ได้ทันเนี่ยค่ะ
นี่คือสาเหตุที่น้องเขาเคยไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุขสรรค์นะคะ
น้องเขาก็เลยขอไปอยู่กับแฟนที่ทำงานอยู่ที่ลบบุรี
สัปดาห์หน้าแฟนจะมารับไปอยู่ด้วยอยู่แล้ว
ก็ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะไปอยู่กับแฟนแล้วนะ
เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายสุขสรรค์
อยู่ดีก็ไปหึงเขาหวงเขาตามมาที่บ้านแม่บ้านยาย
ไปเจอน้องที่บ้านเพื่อนแล้วก็ก่อเหตุนี้
แทงน้องจนเสียชีวิตกระหน่ำแทงแบบยี่สิบกว่าแผลค่ะ
บอกเสียใจมากนะคะนี่คือลูกสาวคนเดียวของแม่
อายุเพิ่งสิบสี่ต้องมาเสียชีวิตไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายสุขสรรค์ให้ถึงที่สุด
เพราะจากพฤติกรรมแล้วคือเตรียมการมาเป็นอย่างดี
วางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วก็กระหน่ำแทงอย่างโหดร้ายทารุณด้วยอะค่ะ
ไม่น่าจะต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้ไม่น่าต้องแบบมาเจอคน

ให้เขาชดใช้เวรชดใช้กรรม

ให้มันรับกรรมแบบสะสมเลย

ถ้าชาติหน้ามีจริงก็คือมาเกิดเป็นลูกแม่ใหม่
นี่ค่ะนี่คือศพแรก
ที่นายสุขสรรค์ก่อเหตุกระหน่ำแทง
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกคนนึงคืออดีต
ภรรยาของนายสุขสรรค์นะคะนางสาววิพาพักษ์
ครอบครัวของนางสาววิพาพักษ์
เขาก็บอกว่าจริงแล้วนางสาววิพาพักษ
เลิกกับนายสุขสรรค์ไปตั้งสองปีกว่าแล้ว
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งอายุสี่ขวบค่ะ

ทีมข่าวได้ไปคุยกับนางสาวกรยามีชำนาญอายุสี่สิบปี
เป็นพี่สาวของนางสาววิพาพักษ์นะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่านายสุขสรรค์
ไม่ทำงานให้ภรรยาหาเลี้ยง
นิสัยเป็นนักเลงเคยเป็นคนดูแลบ่อนการพนัน
นางสาววิพาพรรคเขาก็ทนไม่ไหวอะ
กลับมาอยู่บ้านกับแม่ที่อำเภอเทพารักษ์
แล้วก็มีสามีใหม่แต่นายสุขสรรค์ยังตามรังความอยู่ตลอดเลยอะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้านเห็นว่านายสุขสรรค์
เวียนมาแถวบ้าน เหมือนกับมาดูลาดเหลาหรืออะไรสักอย่าง
แต่นายสุขสรรค์คือใส่หมวกปิดบังใบหน้าหมดเลยนะ
แล้วฆ่าหมาของเพื่อนบ้านตายไปสองตัวก่อนหน้าเกิดเหตุเนี้ย
เหมือนไปฆ่าหมาเอาไว้ก่อนเลยหมาจะได้ไม่เห่า โอ้โห
โอ้โหดูสิ วันเกิดเหตุเนี่ย
นายสุขสรรค์ไปดักรอนางสาววิพาพักอยู่แถวบ้านนะ
อ้างว่าบังเอิญเจอ ไปดักรอนะ ครับ

แล้วก็ตั้งใจถีบรถจนล้มนะ

กระหน่ำแทงไปยี่สิบกว่าแผลคือสลับมือกันอะ

แล้วก็ไปอ้างว่าเขาคว้ามีดตัวเองมาได้

พี่ระวังตลอด แต่เผอิญวันนั้นน่ะ มันไม่ระวังเนาะมันใส่ชุดนอนออกไปซื้อของ มันก็ขี่มอไซค์ตามน้องพี่ไป มันแทงตรงเนี้ย สามแผลตรงนี้อีกแล้วตรงนี้อีกตรงเนี้ยไหปลาร้ามันแทงรูยังใหญ่
แล้วมันก็ปาดคอแล้วมันก็ปาดแขนปาดแขนแล้วมันก็แทงปาก คิดดูเถอะว่ามันโหดร้ายไหมก็ต้องใส่จะต้องตายคามือมันมันน้องสาวบอกยอมแล้วพอแล้วยอมแล้วมันก็ไม่เลิกแทงมันบอกมึงต้องตายมึงต้องตายนะ

มันบอกว่าอะไร

มันพูดมาได้ไงเมามันจะมายามสามข้างได้ไง

อยากจะให้เขาประหารชีวิตมัน
พี่จะทำยังไงดีฮะพี่จะไปโรงเรียนตรงไหน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ

คุณแม่ชื่อนางสำรวยอายุหกสิบสองปีนะครับ

แม่บอกว่าไม่คาดคิดว่านายสุขสรรค์
จะฆ่าลูกสาวได้อย่างโหดร้ายขนาดนี้

เลิกกันไปแล้วไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว

ยังย้อนกลับมาก่อเหตุ

โทรศัพท์มือถือไปขโมยเงินสดไป

ไม่ได้ตามตัวมาดำเนินคดีอะไร

ฆ่าลูกสาวของแม่อย่างเยี่ยมโหดมาก

นายสุขสรรค์ไม่ได้คิดสงสาร

กับผู้ตายอดีตภรรยา

พูดตลอดเลยว่าพ่อฆ่าแม่พ่อฆ่าแม่

อยากเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดี
กับนายสุขสรรค์จนถึงที่สุดนะครับ

ขั้นไหนก็ได้เพราะเชื่อว่าเรื่องนี้

มาอย่างดีในการมาฆ่าลูกสาว

แจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มด้วย
กลัวว่าทนายสุขสรรค์ได้รับโทษสถานเบา

ครอบครัวก็ไม่สบายใจแล้ว

ตลอดเขาเขาจะตามลาวีตลอดทั้งชกทั้งงัดทั้งจี้ เอามีดจี้คอ แต่มาถึงนะมะบัดนี้มันก็เลยขาจริงๆนี่แหละครั้งสุดท้ายตำรวจเขาจะได้รู้ ถ้าตำรวจจับตั้งคันแรกลูกฉันไม่ตายหรอก

อย่าให้มันอยู่ในแผ่นดินนี่เลย

มีอะไรติดขัดอะไรตรงไหนนะ

แต่แม่ของนางสาววิพาพรรค

ไอ้คดีเก่าที่เคยไปลักทรัพย์ลักขโมยของที่บ้านของแม่เนี่ย
ถ้าตำรวจจับได้ วันนี้ลูกอาจจะไม่ตายก็ได้
นี่ฮะ นายสุขสรรค์จากการตรวจสอบประวัตินะครับ
มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็มีนิสัยเจ้าชู้นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ถ้ามีความผิดอะไรเพิ่มเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่มอีกนะครับ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะฮะดูแล้วเนี่ยทั้งพฤติกรรมทั้งประวัติคดี
ต้องบอกว่านายคนนี้เนี่ยสุดยอดมากนะคะแต่ไม่ได้สุดยอดในทางที่ดีนะ
สุดยอดทางไหนผมคิดคำไม่ทัน ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเข้าใจ เพราะโหดเหี้ยมจริง อ่าฮะ อ่า